ซานมสดที่จังหวัดนครสวรรค์

แต่ว่าชาวสวนเขาบอกว่าช่วงนี้หน้าหนาวพุษาเนี่ยทำรายได้ดีเลยจ้า

นะสีเขียวลูกใหญ่นี่แหละค่ะ

แต่มองไกลมันนึกว่าลูกมะนาวเหมือนกัน

ใหญ่ไงใครไม่เคยเห็นพุษาที่อยู่บนต้น

พากันไปที่สวนพุษาแห่งนี้ค่ะ
ในพื้นที่ตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์

เจ้าของสวนก็คือคุณบุญยืนแซมทองนี่แหละ
เป็นเกษตรกรผู้ทำสวนพุษามืออาชีพในพื้นที่
เขาบอกว่าพุษาที่ปลูกเนี่ยเป็นสายพันธุ์นมสดเลย
ก็คือมันจะมีลูกมีขนาดใหญ่นะ
สีขาวนวลกัดไปแล้วเนื้อกรอบนุ่มนั่นเองนะคะ
รสชาติและความโดดเด่นของมันก็คืออยู่ที่เนื้อสัมผัสนี่แหละนะคะ
มันจะมีความกรอบอย่างที่บอกไปล่อนด้วย
ผลใหญ่เนื้อหวานฉ่ำนะคะไม่ฝาด

ส่วนตัวของพี่บุญยืนเองนะคะปลูกพุษาในพื้นที่กว่าห้าไร่ค่ะ
โดยในช่วงที่ผ่านมานะทุกต้นก็ออกผลผลิตมากมายอุดมสมบูรณ์
พ่อค้าแม่ค้าก็มาติดต่อขอซื้อที่สวนแบบนี้

คนชอบทานกันเหลือเกินในเห็นในห้างเนี่ย
จะเป็นแบบลูกอย่างนี้ขายเลย
คือโอ้โหหาทานยากได้ลูกอย่างนี้
ใช่ลูกใหญ่จริงซึ่งวันหนึ่งเขาก็สามารถขายได้ถึงวันละสองร้อยกิโลกรัม
เออก็เลยมีรายได้จากการขายพุษาเป็นจำนวนมาก
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันเป็นช่วงกำไรของเขา
เขาปลูกอะไรอย่างนี้เก่งนะ อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของเขาก็คือ
ถ้าจำไม่ผิดนะฝรั่งกิมจู
ผมเห็นนะเขาขายอยู่ข้างทางเต็มเนื้อฟูมากเลยอะ
กรอบด้วยนะก็เรียกว่ากรอบโกยกันไปแล้วกันสำหรับผลไม้หน้าหนาว